ส่วนประเด็นนี้ประเด็นที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราก็คือเรื่องของร่างทรง
คือปกติร่างทรงเนี่ยก็อาจจะให้คนที่มีทุกข์ไปหาแนวทางว่าจะแก้ไขยังไง
แต่ว่าร่างทรงที่เกิดขึ้นที่รายนี้เนี่ยเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเมืองสุรินทร์
มีการหลอกเอาเงินด้วยและมีผู้เสียหายนับสิบราย
โดนหลอกไปรวมแล้วเนี่ยถึงกว่า สิบ ล้านบาทนะคะ
โดยทางนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

ตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายต่อศักดิ์พักวัดค่ะ
คนนี้เนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นร่างทรงของเท้าเมืองสุรินทร์
กลอุบายเรียกเอาทรัพย์สินของเหยื่อรวมแล้วกว่า สิบ ล้านบาทเลยค่ะ
นายรณรงค์เนี่ยบอกว่านายต่อศักดิ์เป็นอดีตพนักงานธนาคารนะคะ
เขาใช้อุบายเป็นร่างทรงก็ไปทักเนี่ยแหละ
แล้วก็ไปหลอกลวงผู้เสียหายบอกว่าต้องสะดอกเคราะห์นะคุณ

จากนั้นจะเรียกเงินหรือทรัพย์สินของผู้เสียหาย
ซึ่งก็มีทั้งทองรูปภัณฑ์ก็มีเป็นรถยนต์บ้างก็มีนะคะ
บางคนก็ถูกนายต่อศักดิ์อ้างให้เชื่อถือ
บอกว่าเป็นพนักงานธนาคารและชักชวนมาให้ร่วมฝากกู้เงินด้วย
อย่างเช่นถ้านำเงินมาฝาก สามหมื่น บาท
คุณจะกู้ได้สิบเท่าก็คือสามแสนบาทเลยนะคะ

หรือบางคนมาฝากเงินให้เขาหนึ่งแสนบาท

คนที่เขาต้องการเงินกู้นะเวลานั้นโอ้โหเห็นผลประโยชน์แบบนี้
เขาก็อยากได้เขาก็เลยนำเงินไปฝากด้วยนะคะ
ชายวัยสามสิบปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
จากนั้นส่งสติ๊กเกอร์ทักทายมาหาทุกวัน
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องเงิน
แต่ผ่านมาหนึ่งปีเขาถึงเริ่มมาพูดโน้มน้าวใจ

รู้ด้วยว่าชายคนนี้ติดเครดิตบูโรอยู่

ใช่ว่าเขาเป็นพนักงานธนาคารจริงนะ

กว่าที่จะมาพูดเรื่องเงินเนี่ยคือก็คุยกัน๑ปีเลยนะ
ใช่ค่ะประกอบกับตัวของผู้เสียหายเอง

ก็เลยหลงเชื่อร่างทรงคนนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยนายต่อศักดิ์ถูกคุมขังแล้วนะคะ
ในเรือนจำบางบอนคดีช่อโกง

ก็มีการย้ายที่ไม่เป็นหลักแหล่งค่ะ

อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ

วันนี้ทนายรณรงค์ก็พาผู้เสียหาย

ในการก่อมิจฉาชีพ